ต่อที่คนดีคนนี้หล่อแล้วก็ยังแสนดีด้วยนะคะ
สำหรับน้องนายนพัฒน์ค่ะล่าสุดนี้ก็ชวนเหล่าแฟนคลับจิตอาสานะคะ
ไปกันที่นี่เลยค่ะไปกันถึงอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกศิลป
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะเพื่อร่วมรณรงค์การท่องเที่ยวเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
หวังว่าจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนนะร่วมกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้สวยงาม
กับสามกิจกรรมด้วยกันค่ะก็คือการปลูกจิตสำนึกรักธรรมชาติ
แล้วก็ปลอดขยะแก่ทะเลไทยนะคะแล้วก็ยกระดับแหล่งท่องเที่ยวชุมชนสะอาดปลอดภัย
แล้วก็น่าประทับใจค่ะรวมถึงพัฒนาเส้นทางการเดินป่าให้น่าท่องเที่ยว
น่าเดินป่ามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
การที่เรา มาทำกิจกรรมอย่างนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ป้องกันถึงแบบแค่สัตว์ในป่าอย่างเดียว
รวมถึงสัตว์ในน้ำรวมถึงสัตว์ในถ้ำด้วยอย่างนี้ครับ
ก็เป็นระบบนิเวศทั้งหมดของ ป่าในประเทศไทยเราอย่างเงี้ย
ดีใจมากที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ชวนแฟนคลับ
ของผมที่น่ารักทุกคนมา เออเห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจนะคะ
ดาราวัยรุ่นรุ่นใหม่ค่ะก็ร่วมกันทำเพื่อสิ่งแวดล้อม
เพื่อสังคมเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนเนาะ ใช่แล้ว
นายถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตอบแทนสังคมสิ่งแวดล้อม
รวมไปถึงเรื่องของความกระตันยูน้องนายเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกเบอร์ต้นเลย
ถ้าเกิดว่าพูดถึงพระเอกยอดกระตันยูหลายคนนึกถึงน้องนาย
คิดถึงน้องนายแล้วคิดถึงแม่หมูด้วยนะคะไปด้วย ใช่น่ารักมากนะคะสำหรับคู่แม่ลูกคู่นี้